เป็นห่วงเป็นใยครอบครัวชาวบ้านเขา
อาจจะเกินเรื่องไปหรือเปล่า

แต่ว่าเราเพิ่งได้เจอลีเดียกันมานั่นเองนะคะ
กับแมททิวนะคะก็เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้แหละค่ะก็ไป
แล้วก็ลีเดียบอกว่าคนเป็นแม่เนี่ยย่อมรู้สึกดีนะคะ
ว่าเข้าใจดีที่สุดว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้เราจะรู้สึกไง
ส่วนสามีอย่างแมททิวดีนก็รับรู้เรื่องนี้
ในฐานะที่เป็นสามีแล้วก็ในฐานะที่เป็นคุณพ่อด้วยนะคะแมททิวบอกว่า
รื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่หลายๆคนต้องทำความเข้าใจใหม่นะในเรื่องของการจับเนื้อต้องตัวเด็กอาจจะเป็นไงเดี๋ยวไปฟังพี่แมทค่ะ ค่ะ กับเหตุการณ์นี้ มันมันก็น่าตกใจสำหรับหลายๆคนที่มีมีลูก
ซึ่งลูกเรากับลูกกิ๊บก็สนิทกัน
แล้วก็เจอกันอยู่ตลอดแล้วก็พอเห็นภาพออกไปแล้ว
รู้สึกสงสารสงสารเด็กจริง

หลังจากนั้นก็แล้วแต่ถ้าจบก็จบก็ดีแล้วแหละ
แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นแม่ก็พ่ออย่างผมนี่ก็ยังของขึ้นเลย
คนเรามันก็มีอารมณ์อารมณ์เสียกันบ้างแหละ
แล้วก็ ไม่ต้องห่วงเดียเขาคงตัวเขาเท่านี้เอง

เวลาเดินไปไหนอยู่ดีคนก็เดินเข้ามาจับ
เดินเข้ามาลูบหัวลูกเราซึ่งอะไรอย่างนี้
แต่ว่าผมว่าเขาเด็กนะบางคนต้องต้องแยกแยะออกว่าคนที่อยู่ใน สปอตไลท์
คนนี้เป็นคนที่เป็นคนที่เป็นคนที่รู้จักอะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีซีซัวเข้าไปมั่วจับต้องอะไรเยอะแยะผมว่ามันมันไม่เหมาะสม
จริงนะด้วยความว่าเด็กด้วยด้วยเรื่องราวเขาเรียกอะไรนะเชื้อโรคอะไรด้วย
บางทีเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราจับเงินจับของสิ่งต่างแล้วพอไปจับน้องน้องเอามือเข้าปากเนี่ยเรียบร้อยเลยนะ
อาจจะป่วยไม่สบายได้ก็เป็นธรรมดาที่คุณพ่อคุณแม่เขาจะเป็นห่วงกัน
แล้วนี่ถ้าเกิดว่าอะไรยังไงก็อย่าไปคิดว่าเป็นครอบครัวเขาหญิงเลยไม่ให้เล่นลูกเขาหรืออะไรอย่างนี้
ก็ต้องดูด้วยว่าเขาก็เป็นห่วงลูกเขาเนาะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ แต่ว่าน้องดีแลนลูกชายของคุณลีเดียนี่โตวันโตคืนมากตัวจ้ำม่ำมาก